คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
คือมีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋ง
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะพ่อขี่มาแล้วมีลูกชาย สิบสี่ ปีซ้อนท้าย
พอมาถึงตรงสี่แยกค่ะปรากฏว่ารถเก๋งที่ผู้หญิงขับมาเนี่ยพุ่งชน
เหตุการณ์นี้พ่อขาเกือบขาดส่วนลูกชายเสียชีวิตนะคะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายของจอเนี่ย

ตำรวจสายตรวจตำบลดินอุดม
ที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่ค่ะ

ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียนสุราธานี

แล้วก็ถูกรถยนต์พุ่งเข้าชน

กระเด็นคนละทิศคนละทางเลยค่ะคุณผู้ชม

พ่อคือนายเฉลิมเฝือชาติอายุห้าสิบปี
ขาซ้ายพ่อเกือบขาดค่ะ
ส่วนลูกชายที่ซ้อนมา
ก็คือเด็กชายพานุพงศ์เฝือชาติ

แล้วท้ายที่สุดน้องก็เสียชีวิตนะคะ
จากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์รวม
ทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยก
ก็พบว่ามอเตอร์ไซค์ขี่รถออกมาจากสี่แยก
คือมุ่งหน้าจะกลับบ้านนะคะแล้วลูกนั่งซ้อนท้าย
พอมาถึงกลางสี่แยกเนี่ยนะรถเก๋ง
ผู้หญิงขับมาทางตรงก็ชนอย่างจัง
เบื้องต้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเชิญ
ผู้หญิงที่ขับรถเก๋งรวมถึงนายเฉลิม

ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดต่อไปด้วยนะคะ